ส่วนผู้ชายคนนี้เจ้าของรถงง ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วผู้ชายจากไหน
หน้าด้วยนะมาถึงปั๊บลาดน้ำมันใส่รถเขาครับ
คุณผู้ชมดูภาพ แล้วจุดไฟฮะ
จุดไฟเผาพลึบเลย เจ้าของรถบอก
ไม่เคยมีเรื่องกับใครทำผิดตัวทำผิดคันหรือเปล่าเนี่ย
ใจแทนเจ้าของรถเลย หมดเลย กล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้ครับ
อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตะบนรัศดาครับ
ในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ต จับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อก
ในมือของผู้ชายคนนี้ถือขวดใส่น้ำมันมาด้วย จากนั้นคนร้ายก็ราดน้ำมันใส่รถกระบะของเขาแล้วจุดไฟเผาพรึบแล้ววิ่งหนีไป ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านหลังนี้
ไปพบกับคุณบุรัศกรอยู่เย็นนะครับเป็นเจ้าของรถกระบะ
เล่าบอกว่าตีสี่ได้มั้งนักข่าวนะครับตีสี่เมื่อวาน เขานอนอยู่ในบ้าน
แล้วมีคนตะโกนเรียกด้วยความตกใจก็รีบวิ่งออกมาหน้าบ้าน
พบว่ารถที่จอดอยู่ไฟไหม้ฮะเอาน้ำฉีดเอาน้ำดับนะครับ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยเหลือจนสามารถดับไฟได้ในเวลาต่อมา
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าช่วงประมาณตีสามห้าสิบห้านาที
มีผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละครับคุณผู้ชมดูเดินถือขวดน้ำมันลาดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหไฟมันเกือบไหม้ตัวไอ้คนลาดนั้นนะครับราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา
พี่พี่มีเรื่องกับใครเปล่าไม่มี เจ้าของรถบอกไม่มี
ไม่รู้เกิดจากความคึกขนองของผู้ก่อเหตุหรือเปล่าพี่และธุรกิจพี่
มันไปขัดแย้งอะไรกับใครยังไงหรือเปล่าเขาบอกไม่น่าจะใช่หรอกนะครับ
ไม่เคยมีปัญหากับใคร ถ้าจับตัวคนร้ายเขาจะถามมันเหมือนกันว่ามาทำทำไมเนี่ย

ในระดับหนึ่งเพราะว่าผมก็มีลูกกับแฟนอยู่ด้วยในบ้าน

การกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ไม่ดี

หรือเกิดจากเหตุไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
มันจะทำให้คนนอกข้างเดือดร้อน
ดีที่มันไม่ไม่ไม่ไหม้บ้านครับผม
ขณะนี้อยู่ระหว่างประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
เห็นใจเจ้าของรถเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้สาเหตุเลย
ถ้าผิดตัวผิดคันยิ่งเจ็บใจหนักเข้าไปใหญ่นะ